อีกหนึ่งคนค่ะคุณไนกี้
พันธ์ลึกซึ้งนะคะกับคุณเดียหรือแม่มณีหรือเปล่า ที่เขาใบ้มาว่าพระเอกชื่ออักษรย่อเหมือนรองเท้าอะนะ

แล้วก็เป็นเรื่องตลกอีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน
แล้วก็ผมเองที่ทุกคนไม่รู้ก็คือ

ไปทำงานไปถ่ายรายการให้กับให้กับทางเขา
อยู่ใกล้ใครก็มักจะเป็นข่าว

แซ่บนัว เขาให้สัมภาษณ์บอกว่าโอ๊ยไม่ต้องไปบนรถหรอก

เมามอยพระเอกรองเท้าตอนแรกอะ

ไม่แน่ใจว่าพี่มดดำอยู่ใต้เตียงกับผมหรือเปล่า

เนี่ยก็ตอบคำถามแบบนี้
ข่าวถึงได้มีออกมาเรื่อยไนกี้